มาดูเหตุยิงถล่มบ้านแห่งหนึ่งที่สตูนนะครับ
ใช่ค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ดีโดนยิงไปพลุนเลยสิบกว่านัด

พอเจ้าที่ตำรวจรับแจ้งปุ๊บก็ไปตรวจสอบ
สภาพบ้านเนี่ยลอยรูกระสุนเต็มไปหมด
และยังพบปลอกกระสุนปืนตกอยู่กว่าสิบเจ็ดปลอกนะคะ
มีกระสุนด้านตกอยู่ด้วยนะคะหนึ่งนัดค่ะ
ตกอยู่ริมถนนตรงนั้นบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนางสมหมายเดชฤทธิ์ค่ะ

ปรากฏว่ามีลูกจ้างเนี่ยนะคะของบ้านหลังนี้ถูกยิงเจ็บหนึ่งคน
ส่งโรงพยาบาลควนกาหลงแล้วนะคะ
นายอำนวยเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเล่าแบบนี้
ตีหนึ่งกว่าลูกน้องของเขาเนี่ยนั่งรับมีดอยู่
แล้วไปเห็นด้วยนะคนร้ายขับรถมาตอนแรกก็ขับเลยบ้านเข้าไป
จากนั้นเลี้ยวรถกลับมาค่ะแล้วไปยืนอยู่ข้างถนน
ยกปืนขึ้นยิงใส่บ้านเนี่ยของผู้เสียหายก็คือบ้านของนางสมหมาย
ตรงนั้นเนี่ยโอ้โหห่างจากบ้านไปประมาณยี่สิบเมตร
แล้วเห็นคนก่อเหตุพอยิงเสร็จก็ขับรถหลบหนีไป
ได้ยินเสียงปืนเนี่ยจำได้ต้องมากกว่าสิบนัดแน่ค่ะ
ส่วนลูกชายของนางสมหมายชื่อนายนันทวุฒินะคะเดชฤทธิ์อายุยี่สิบห้าปี
เล่าแบบนี้ตอนเกิดเหตุตัวเขากำลังอาบน้ำเตรียมจะออกไปกรีดยาง
พอได้ยินเสียงปืนดังสนั่นก็สั่งให้ภรรยาบอกมอบลงมอบลง
จนเสียงปืนเนี่ยมันสงบไปเดินออกมาดูปรากฏค่ะ
ลูกจ้างกรีดยางของเขาคือนายแดงโอ้ล้มอยู่ตรงนั้นเพราะถูกยิงที่ขา
ก็เชื่อว่าเป้าหมายอาจจะเป็นตัวลูกเลี้ยงของแม่หรือเปล่า
เพราะหกเจ็ดวันก่อนเนี่ยลูกเลี้ยงคนนี้เคยถูกยิงที่กระท่อมในสวนยางมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ว่าเขาหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วคนร้ายอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ว่ายังอยู่บ้านหลังนี้เลยตามมายิงซ้ำ
เพราะคนในบ้านจริงไม่ได้มีปัญหากับใครเลย
ตอนนี้เดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำพยานทั้งหมดเร่งหาตัวคนก่อเหตุค่ะ